อีกหนึ่งเหตุการณ์อีกหนึ่งคดีเหมือนกันความคืบหน้า
กรณีที่มีผู้ส่งยาเสพติดทางปรายศนีย์เนี่ยไปที่บ้านของพันตำรวจโทพิเชษ

ตำรวจเองเขาก็มีการเตรียมประเด็นการสอบสวนเอาไว้ทั้งหมดแล้ว
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสารวัตรแย้เนี่ยนะคะจะต้องหาพยานหลักฐาน
มาชี้แจงให้ได้ทั้งหมดกรณีที่ระบุว่าถูกกลั่นแกล้งค่ะ

พันตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์พรหมทารองผู้บังคับการ

พันตำรวจเอกอดิศักดิ์สุนทรารักษ์
ผู้กำกับการสภ.พยุหคีรีแล้วก็ตำรวจปราบปรามยาเสพติดภาคหก
รวมถึงตำรวจชุดสืบสวนภาคหก
รอสอบปากคำสารวัตรแย้ที่สภ.พยุหคีรีนะคะ
กระทั่งเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
สารวัตรแย้ก็เดินทางมาถึงในชุดเสื้อโปโลสีชมพูกางเกงยีนสีน้ำเงิน
คือมาถึงด้วยสีหน้าสีตายิ้มแย้มแจ่มใส มาคนเดียวค่ะ
เดินขึ้นไปยังห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสภ.พยุหคีรีชั้นสอง
หลังจากที่เข้าห้องประชุมแล้วก็ไม่มีการอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปบันทึกภาพและสังเกตการณ์
ก็เพียงได้แค่ส่องเนี่ยนะคะดูบรรยากาศได้เห็นกันเนี่ยประมาณเนี้ย
พันธุ์ตำรวจเอกนโรงศักดิ์ระบุว่าได้รับการประสานจากสารวัตรแย้
ว่าจะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนก็ประสานให้นำหลักฐาน
พยานที่กล่าวอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งเนี่ยให้เอามาชี้แจงแสดงต่อพนักงานสอบสวน
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของสารวัตรแย้นะคะจะต้องนำหลักฐานที่กล่าวอ้างเนี่ยว่าถูกกลั่นแกล้ง
เอามาแสดงให้พนักงานสอบสวนได้เห็นในประเด็นต่างๆที่ระบุเอาไว้ว่าถูกกลั่นแกล้ง
ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนได้ข้อมูลจากทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ชุดสืบสวน
คือจากการไปสอบปากคำผู้ต้องหาที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะคะ ก็ได้ประสานไปยังไปรษณีย์ด้วย
ก็พบว่ามีการส่งจดหมายหรือว่าสิ่งของไปยังบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยมากกว่าหนึ่งครั้ง
ซึ่งตรงนี้จะต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปนะคะว่ามากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยมันกี่ครั้งแล้วก็มีอะไรบ้าง
โดยจะต้องนำเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมในสำนวนการสอบสวนด้วย
ส่วนประเด็นที่สารวัตรแย้ระบุว่าถูกกลั่นแกล้งนั้นเรื่องนี้พันตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์กล่าวว่า
ก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งซึ่งก็เป็นหน้าที่ของสารวัตรแย้เองเนี่ยแหละค่ะ
ที่จะต้องหาพยานหลักฐานนำเอาพยานหลักฐานมาชี้แจงต่อพนักงานสอบสวน
เพื่อยืนยันว่าบุคคลที่กล่าวอ้างเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสารวัตรแย้หรือไม่อย่างไร
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็มีการตั้งประเด็นการสอบสวนเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ
ทั้งชุดสืบสวนสอบสวนก็จะมีการประสานงานประสานข้อมูลกันตลอดเวลา
แล้วก็มีข้อมูลพอสมควรด้วยค่ะ
หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของสารวัตรแย้ที่ต้องพยายามหาหลักฐานพยานต่าง
มาพิสูจน์เรื่องของความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะ